คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่บุรีรัมย์ค่ะแม่ค้าร้านขายของชำเขาให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ฝากถามหน่อยว่าเอ๊ะนี่มันปฏิบัติหน้าที่แบบถูกต้องหรือเปล่าใช่เจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่ามีผู้ชายนะคะบุกเข้ามาที่ร้านน่าจะ สัก เจ็ดแปด คนได้แล้วอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากสรรพสามิต แล้วมาตรวจหาของผิดกฎครับครับ หมายเปิดหมดเลยชั้นวางของโต๊ะตู้ลิ้น
กลุ่มนี้อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตไปตรวจค้น
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น สิบเอ็ด ตุลาคมบ่ายสองโมง
มีรถยนต์มาจอดหน้าร้านมีคนลงมาจากรถแปดคน
มาถามหาสิ่งของผิดกฎหมายเช่น มีเหล้ามีบุหรี่หนีภาษีไหมอะไรแบบนี้
เธอก็บอกไม่มีไม่ได้ขายของผิดกฎหมายอะไรเลย
แต่คนกลุ่มนี้ก็ยังเดินดูค้นทุกอย่างค้นทุกจุดค้นถึงในห้องนอน
ตู้เสื้อผ้าลิ้นชักของใช้ส่วนตัวยังค้นเลย
สุดท้ายเจอบุหรี่วางไว้บนโต๊ะทำงานของสามี
ซึ่งเป็นอดีตทหารพรานที่ชายแดน
ฝากเพื่อนซื้อมาสูบไม่ได้เอามาขายหกซอง

นี่ค่ะเธอกับสามีก็เลยบอกว่าไอ้บุหรี่ที่เจอบนโต๊ะทำงานของสามีเนี่ย
มันไม่ได้ของขาย แล้วมันก็ไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่วางขาย ครับ

บอกว่าหลังจากมาตรวจค้นอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
คนกลุ่มนี้ก็ให้เซ็นเอกสารแผ่นหนึ่ง
ไม่ทันได้อ่านข้อความด้วยซ้ำว่าเขียนว่าอะไร
เซ็นเสร็จแล้วค่อยมาดูแบบละเอียดทีหลัง
เป็นการเซ็นรับผิดค่ะ
ฐานมีไว้เพื่อขายซึ่งสินค้าที่มิได้เสียภาษี
เธอก็บอกว่าโห แบบนี้ ก็ต้อง ขึ้นศาลใช่ไหม ไม่ให้อ่านด้วย ไม่ให้ อ่าน พิมพ์ ของขออ่าน
แต่ทางคนกลุ่มนี้บอกว่าเก็บเงินตรงนี้เลยก็ได้
ไม่ต้องขึ้นศาลไม่ต้องอะไรเก็บเงินตรงนี้เลย
สุดท้ายมีการนำตัวเธอไปที่อำเภอทำเรื่องปรับ

เจ้าของร้านก็เลยงงกับวิธีการตรงนี้ค่ะ
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพลหารทราย
แล้วก็อยากจะดำเนินคดีเอาผิดกับคนกลุ่มนี้
ว่ามันเป็นความผิดฐานบุกรุกหรือเปล่า
ยืนยันว่าร้านเธอขายของที่มันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง

ขึ้นพี่อยากจะฝากอะไรถึงสรรพสามิตบ้าง
ฟังความอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาจาก
หัวหน้าสรรพสามิตรประโคนชัย

เคยมีประวัติถูกจับขายบุหรี่ปลอม ล่าสุดก็มีข้อมูลว่าแอบนำบุหรี่ปลอมมา
ขายในร้าน ทางเจ้าหน้าที่สรรพสามิตไปตรวจสอบตามหน้าที่
เขา ชี้แจงแบบนี้นะคะและยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนแต่งเครื่องแบบครับ
ทุกคนแสดงตัวชัดเจนแล้วก็เจอบุหรี่หกซองจริงที่บอกว่าเจอบนโต๊ะ
ทำงานของสามีเจ้าของร้านอะเจ้าหน้าที่บอกว่าอันนั้นน่ะมันคือ
บุหรี่ที่ไม่ได้เสียภาษี เจ้าของร้านเป็นคนชี้จุดให้ตรวจเอง อืม
ยืนยันว่าไม่ได้เกินกว่าเหตุนะคะข้อมูลจากสองฝ่ายมันเป็นแบบนี้นะคะ